คราวนี้เนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งขี่บิ๊กไบท์มานะคะ

ก็ขี่มาตามปกติเลยนะผู้หญิงคนนี้กำลังจะเลี้ยวรถเข้าบ้านอยู่แล้ว
ครับ อยู่อยู่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูไปเรื่อยนะคะ
แล้วนะฮะนี่ตู้มกระจายชนกระจายอะค่ะ
เพราะมาแรงมากซึ่งถ้าสังเกตดูเนี่ยด้วยความที่รถมันเป็นวันเวย์ใช่ไหมคะ
เธอก็หยุดแล้วนะหยุดรอดูรถจากฝั่งซ้ายถูกไหม
แต่บิ๊กไบท์คันนี้ไม่รู้แซงจากไหนมาทำไมวิ่งมาทางเลนฝั่งขวาเห็นไหมคะ
อืมซึ่งนี่แหละค่ะหนุ่มคนที่ขับบิ๊กไบท์ก็คือ
นายสรรยูทองเหลืองนะคะขี่บิ๊กไบท์มากับกลุ่มบิ๊กไบท์ เจ็ดถึงแปด คัน
จะไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือ ก็ชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของนางสังเวียนปุ๋ยกองค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายนครนายกวังรีกิโลเมตรที่เจ็ดถึงแปดนะคะ

นายสรรยูที่ขี่บิ๊กไบท์เนี่ยแขนหัก
แต่นางสังเวียนที่เลี้ยวรถจะข้ามถนนเข้าบ้านเนี่ยค่ะ
ถูกชนกระจายใช่ไหมร่างเนี่ยกระเด็นไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตร บาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนแต่ก็เสียชีวิตระหว่างทางค่ะ
ตอนนี้ศพถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้ว
ครอบครัวก็โศกเศร้าเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ถามนายสวัสดิ์ปุ๋ยกองสามีผู้ตายก็บอกว่า
สายเมื่อวานนี้เนี่ยนางสังเวียนขี่รถไปตลาด
จะไปซื้ออาหารสัตว์แล้วก็ของใช้ในบ้าน
ส่วนนายสวัสดิ์ก็ออกไปทำนาค่ะไม่มีใครอยู่บ้าน
จากนั้นอยู่มีคนวิ่งมาบอกนายสวัสดิ์บอก

แล้วก็เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
สวัสดิ์บอกเสียใจมากทำใจไม่ได้เลย

ควรจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ได้ไหม
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางครอบครัวบอกว่า

คนขี่บิ๊กไบท์น่าจะขี่มาด้วยความเร็วมากอะค่ะ
แล้วก็เลยชนเข้าอย่างจังกับผู้ตายที่กำลังจะเลี้ยวรถเข้าซอยบ้าน
ซึ่งเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ